ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีมาก
เพราะว่าคุณแม่ของวงการบันเทิงต้องบอกว่า
คุณชมพู่อารยาท้องแล้วหลายคนทราบกันแล้วนะคะ
บรรดาเพื่อนร่วมกวนเนี่ยต่างก็พามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยค่ะ

อย่างคุณก้องกริจนะคะเป็นแฮร์สไตลิตชื่อดัง

ตาดังตอนนี้ตั้งท้องหกสัปดาห์แล้วนะคะ
เผยว่าก็เพิ่งจะทราบข่าวดีนี้ได้ไม่นานเช่นกัน

ส่วนเรื่องอาการแพ้ท้องของสาวชมพู่ค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์ผ่านในอินสตราแกรม
บอกว่าชมเนี่ยโอ้โหแพ้ท้องหนักมาก

เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัด
แต่เชื่อว่าการได้อยู่ในความดูแลของแพทย์
น่าจะเป็นผลดีของทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกค่ะ
ยังไม่มีโอกาสเยี่ยมเลยแต่ส่งไลน์หาครับ

แต่ว่าก็ดีใจกับทั้งสองคนด้วยมากนะครับ
ก็ติดตามสถานการณ์มาตลอดครับผม
แล้วก็รู้ว่าเขาตั้งใจตั้งใจมากเลยครับทั้งสองคน

เขาก็คงต้องระวังมากขึ้นถูกไหมครับ
อยู่ในความดูแลของแพทย์ก็น่าจะดีกว่าด้วยครับผม
ผมเป็นห่วงเขามากกว่าเพราะว่าเขาทำงานหนักด้วย
แล้วก็จริงแล้วมีงานเกือบทุกวันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อย่างน้อยตอนนี้มีโอกาสได้พัก
ต้องบอกเรียกภาษาบ้านว่าช่างผมคู่บุญ
ใช่ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เขาจัดงานยิ่งใหญ่อลังการ

แต่ละคนมาเดินแบบให้เขาเนี่ยไม่ธรรมดานะ
นี่จริงถ้าไม่ติดว่ายุ่งนะไปด้วยแล้ว
ตายแล้วเมื่อวานน้ำตาลไปนี่น้ำอ้อยตามไปด้วยหรือเปล่า